ต่อนะคะกับเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ย่านหนองแขมเมื่อวานนี้

เขาไปขึ้นรถเป็นรถเมย์สายเจ็ดจอดอยู่ที่ท่ารถค่ะ

แล้วเขาก็สตาร์ทเครื่องขับออกไปเลย
สุดท้ายไปสิ้นฤทธิ์ยังไงเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ตอนที่จับกลุ่มได้ค่ะ
เหตุเกิดเหตุขโมยรถเมย์ออกมาขับตรงกำแพงครับ

จำเลยเนี่ย เอาวันนี้ขโมยรถเมล์เดี๋ยวไปรับพวกมันนะ ไอเนี่ยไอเนี่ยตัวอันตรายผมบอกว่าตัวอันตรายไม่มีใครเข้าใจผมเข้าใจไหม เนี่ยไอตัวเนี้ย จริงเลย โอเค

ข้างล่างต่อนะครับ
เมาแล้วก็ขโมยรถเมย์มากินเหล้าหึงเลย
เนี่ยคุณผู้ชมคนที่ถ่ายคลิปก็บรรยายให้ฟังเราก็พอรู้เหตุการณ์
แล้วก็เห็นสภาพของรถเมย์ที่มันไปชนกับกำแพงเนี่ยนะคะโดยคนที่โพสต์คลิปบอก
ผู้ชายนี้เมาเหล้าแล้วตอนขโมยถามนายท่า
ว่าขึ้นไปรอบนรถเมย์ได้ไหมหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนั่งรอ
แต่ทีนี้บนรถมันมีกุญแจเสียบคาอยู่พอดี
ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยขับรถเมย์หนีย้อนสอนออกมาค่ะ
พอมาถึงตรงทางเลี้ยวตรงนี้เขาหักเลี้ยวแล้วนะ
แต่ว่าไม่ได้คืนพวงมาลัยก็ตู้มชนเข้าไปที่รั้วบ้านนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
ก็เจอเป็นรถเมษายเจ็ดซึ่งวิ่งระหว่างคลองขวางหัวลำโพง
สภาพเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเกยฟุตปาด
ชนกับกำแพงบ้านรถด้านขวาเนี่ยเสียหายทั้งแถบเลยนะคะ
ส่วนรั้วบ้านก็มีปูนแตกร่อนกระจายเกลื่อนอยู่ตรงนั้น
ทีนี้พ่อค้าที่เขาขายของอยู่แถวนั้นนะคะ
เขาก็บอกให้ฟังบอกว่าหลังจากที่ผู้ชายคนนี้ขับรถมาชนกำแพงแล้วเนี่ย
กำลังคว้ากระบอกตัวเปิดประตูเตรียมจะวิ่งหนีแล้ว
เขาก็เลยต้องช่วยกันล็อกตัวเอาไว้
แล้วเขาไม่ได้พูดอะไรนะคนที่ขโมยรถเมย์เนี่ย
แต่กลิ่นเหล้าเนี่ยมันหึงเลยเอาฟังเสียงพ่อค้าที่ไปช่วยหน่อยค่ะ

นี่แหละตำรวจโรงพักหนองแขมเขาก็ไปถามคนในอู่รถเมย์รู้จักไหมผู้ชายคนนี้คือใคร
นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพัก
ทีนี้ระหว่างที่ตำรวจพยายามสอบสวน

แต่ผู้ชายคนนี้เขาไม่ตอบอะไรเลย
ได้แต่แลบลิ้นแล้วก็ชี้นิ้วไปที่ลิ้นนะคะ
ตำรวจก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่าเป็นใบ้
ทีนี้ก็เลยเอากระดาษให้เขียนชื่อนามสกุลเขาก็เขียนนะ

ก็พบว่าชื่อนายธอมอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนใบ้จริงค่ะ

ญาติบอกว่านายธอมเนี่ยพักอยู่แถวจอมทองฝั่งทน

เขายังเป็นผู้ป่วยที่มีอาการบกพร่องทางจิตด้วย
ตำรวจก็ประสานให้ญาติมาที่โรงพัก
นำหลักฐานมาด้วยเอกสารการรักษาว่า
มีอาการทางจิตจริงเอามายืนยันด้วย

เจรจาชดใช้ค่าเสียหายกับขอสมกนะ
เพราะรถเมย์สายเจ็ดเขาพังเสียหาย
ส่วนเจ้าของบ้านที่กำแพงบ้านเขาพังเสียหาย
อันนี้ก็ต้องไปเจรจาเรื่องค่าเสียหายด้วยนะคะ